ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกดังค่ะคุณปอทฤษฎีนะคะ
ออกมาเปิดเผยว่าภรรยาและลูกสาว

ค่ะ อาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของปอทฤษฎี
เผยว่าโบแวนด้าจะพาทายาทตัวน้อยน้องมะลินะคะ
ไปร่วมงานฉายภาพยนตร์รอบพิเศษ

เนื่องจากว่าเป็นทูตกิติมศักดิ์ขององค์กรดังกล่าวนั่นเองค่ะ
ขณะเดียวกันอาการโดยรวมเมื่อวานนี้
ยังทรงตัวต้องเฝ้าระวังอาการปอดติดเชื้ออย่างใกล้ชิด

มีการตอบสนองที่ดีสื่อสารได้เล็กน้อยค่ะแล้วก็ข่าวลือเมื่อวานนี้ ใครช่างลืออยากจะตีปากจริงๆเลย แรง มากเขาบอกว่าคุณปอเนี่ย ค่ะ ออกมาหลายระลอกเหลือ เกิน
แล้วปล่อยมารอบสองอีกแล้วนะคะไม่ควรพูดแบบนี้เลยไม่ควรแชร์กันด้วยนะยืนยันค่ะว่าครอบครัวยังมี
กำลังใจดีคุณปอยังอยู่ปกตินะคะยังพยายามรักษากันอยู่ค่ะด้านการรักษาเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีมแพทย์ก็แล้วกัน

ทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจแล้วก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

ส่วนอาการที่แน่ชัดตอนนี้ก็รอติดตาม
จากประกาศจากทีมแพทย์ก็แล้วกันนะคะ ก็ปกติฮะอาการยังทรงอยู่ยังเฝ้าระวังเรื่องปอดอยู่เท่านั้นเองการตอบรับความรู้สึกทั้งหมดดี ค่ะก็นั่นคือการสร้างข่าวคือการให้ข่าวที่
ความเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งซึ่งอันนั้นเราก็ เคยมีข่าวแบบนี้ออกมา น่าจะสองครั้ง อ๋อเราแข็งแรงครับ ความรู้สึกเรามั่นคงอยู่ตลอด

เมื่อวานสื่อบางท่านก็ยังอยู่ด้วยกัน

ก็เลยมองมองว่ามันมันเป็นเรื่องที่

เดิมทีเนี่ยเป็น เป็นปอทฤษฎี

โดยไม่มีการไม่มีค่าใช้จ่ายมาเกี่ยวข้อง คุณโบ
ภรรยาก็เลยคุยกับอาว่า
ตกลงเราจะไป
เราจะไปในนามพี่ปอนะครับ

แล้วก็เป็นกำลังใจสำคัญให้กับคุณพ่อด้วยนะคะ
ฟ้าคนบันเทิงค่ะก็มีนักแสดงรุ่นพี่นี่
คุณตั๊กนพัศกรนะคะก็ได้เดินทางมาเยี่ยม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณปอและครอบครัวสหวง
โดยก็นำพระพุทธสุโขทัยจากวัดศักดิ์ใหญ่นนทบุรี

มามอบให้เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
หลังจากที่ได้เข้าไปพูดคุยกับคุณแม่ของปอนะคะ
สัมผัสได้ว่าทุกคนยังมีกำลังใจที่ดี
หวังอยากให้อาการของคุณปอดีขึ้น
แล้วก็รับรู้ว่าครอบครัวและลูกสาวอย่างน้องมะลิกำลังรออยู่ค่ะ

เนื่องจากคุณปอได้อุปการะเด็กในมูลนิธินี้มานานเกือบสิบปี
และถึงแม้เด็กทั้งสองคนที่ปอุปการะช่วยเหลือค่าเล่าเรียน

มาพร้อมกับคำอวยพรมามอบให้
โดยคุณโบแวนด้าเป็นตัวแทนรับไปค่ะ